เรื่องของแก๊งเงินกู้นอกระบบซึ่งต้องบอกว่าทวงหนี้กันโหดเหลือเกิน
มากค่ะ นะคลิปนี้เนี่ยใครเห็นก็บอกว่าโอ้โหสงสารลูกหนี้ที่เป็นผู้หญิงเหลือเกินนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสนามฟุตบอลย่าเทียมแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นมีภาพอยู่หลายมุมภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ชาวบ้านถ่ายไว้ด้วย
เอาตรงนี้ก่อนนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะฮะด้านข้างของสนาม ผู้หญิงที่ถูกฉุดกระชากลากถูมาเนี่ย
นี่คือลูกหนี้ค่ะเป็น พี อาร์ ของสนามฟุตบอลผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้นะฮะ
กับผู้หญิงที่มาด้วยกันเนี่ย บอกว่ามาทวงหนี้ นะนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่ามีการฉุดดึงผมมาอย่างนี้เลยนะฮะคือฝ่ายผู้หญิงที่มากับผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ย
แม้จะไม่ได้ทำร้ายผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้ห้าม ใช่ค่ะแล้วก็ช่วยจับไว้อีกข้างหนึ่งอะค่ะ
เห็นไหมฮะแล้วก็เดินตามไปตลอดเอาคลิปนี้ชาวบ้านถ่ายเดี๋ยวท่านฟังตรงนี้หน่อย
นี่นะฮะ เดี๋ยวจะมีคนที่ถ่ายคลิปเขาคุยกัน

นี่ฮะ
คือเขาถามกันว่าเขาทำน้องทำ
อีกคนนึงก็บอกเหมือนเขามีปัญหาเรื่องเงินกัน
อีกคนถามว่าเอาแล้วทำไมเขาไม่ไปช่วยกันล่ะ
ก็มีเสียงเบาตอบมาว่าคนนั้นเขามีปืน

ท่ามกลางสายตาประชาชนคนที่ไปออกกำลังกายคนที่ไปขายของ
ใช่ครับสนามฟุตบอลนะฮะสนามฟุตบอลย่าเทียมนะฮะ
เขาก็มาเตะฟุตบอลกันครับ คนก็มองกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อสิบสองธันวาคมนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพอีกมุมหนึ่งหลังจากที่ผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้
ดึงหญิงสาวคนนี้ที่บอกว่าเป็นลูกหนี้ของตัวเองมาเนี่ยนะฮะ
โอ้โหยิ่งมุมนี้นะคนเห็นยิ่งบอกว่าอะไรจะขนาดนั้น
บังคับให้กราบเท้าด้วยอะค่ะ นี่ฮะ
เขา กระทืบ โอ้แล้วเอาปืนตบหัว

แต่ตำรวจบอกตรวจสอบตอนหลังแล้วเป็นปืนบีบีกัน
แต่ตอนนั้นใครจะไปรู้ว่าปืนจริงปืนปลอมหรือว่าปืนอะไร

ผู้หญิงที่มาด้วยกับผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ย

ท่านผู้ชมก็ดูไปด้วยสมมุติว่าน้องชื่อเอ
ก็แล้วกันนะนะส่วนผู้ชาย
เสื้อเขียวเนี่ยเขาเรียกกันว่าเสียแพร่

ผู้หญิงคนนี้เดินหลบมาแล้วเดินหลบฉากมาแล้ว
คงจะเห็นว่าโอ้โหทำไมเสียแพร่

บังเอิญมาเตะฟุตบอลพอดี ค่ะ
แล้วเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นคนทำร้ายผู้หญิง
ก็เลยเดินมาดู ก็เหมือนมีการสอบถามกันภาพมันจะสปีดหน่อยนะแต่ตำรวจก็ถามพอถามได้เรื่องได้ราว
แล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นว่าตำรวจที่เข้ามา

เพราะดูสภาพของหญิงสาวคนนี้แล้วเนี่ย

ค่ะส่วนผู้หญิงที่มาด้วยกับเสียแพร่

นี่ให้ยกมือแล้วแล้วก็ดึงกระเป๋าไป

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองขอนแก่น

นะครับความคืบหน้าเป็นอย่างไร

ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าตอนนี้
คุณผู้ชมต้องอยากเห็นว่า
หญิงสาวที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในคลิปที่บอกว่าเป็นลูกหนี้เงินกู้นอกระบบเนี่ย
เธอเจ็บขนาดไหน ใช่ค่ะเพราะว่าไล่ดูภาพไปตั้งแต่ต้นทางอะค่ะ
โอ้โหโดนไปหลายอย่างเลยนะคะ ถูกต้องฮะ เจ็บหนักนะครับ
โดนไปเนี่ยเตะเสยเข้าใบหน้ากระทืบก็มีบังคับให้กราบก็มีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสิบสองธันวาคมนะครับเป็นสนามฟุตบอลย่าเทียมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น คนเจ็บสมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกัน
น้องเอเนี่ยอายุสิบเก้าเป็นประชาสัมพันธ์หรือว่า พี อาร์ ของสนามฟุตบอลย่าเทียมแห่งนี้นะฮะ
อาการบาดเจ็บของเธอนะครับทุกผู้ชมครับดูเลยฮะ มีทั้ง ตาซ้ายนี่บวมนะ
หน้าผากนี่ปูดบวมนะมีแผลขีดขวนที่ใบหน้ากับหูด้านซ้าย
มีรอยฟกช้ำที่ขาทั้งสองข้างด้วยนะครับ มีแผลขีดข่วนที่มือทั้งสองข้าง
กลางแผ่นหลังก็มีแผล นะท่านผู้ชมครับ นี่น้องเอ ใช้หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้านะ
ยังเห็นตาบวมอยู่เลยนะคะเราก็เซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
แต่ก็ยังมองเห็นนะว่ามันบวมเยอะมากนะคะ โอ้โห คือผมเนี่ยได้เห็นภาพใบหน้าที่แท้จริงของน้อง
นะคุณเดี๋ยวมาสอน ต้องบอกว่าเฮ้ย นี่ทวงหนี้กันขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ อืม
เราเคยเห็นก็จริงอะทำร้ายกันอะไรบางทีก็ผู้ชายกับผู้ชายนะ
หรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่นี่ผู้หญิงตัวคนเดียวกลางวันแสกแบบไม่ยั้งเลยอะ
ตามภาพก็คือคนเจ็บเนี่ยเขาตัวเล็กนะคะเป็นคนผอมอะค่ะ นี่ฮะ
ถาม เอว่าโดนอะไรยังไงบ้างเอบอกเท่าที่จำได้นะ ดูจากคลิปด้วยนะฮะ
แพร่เนี่ยทำร้ายทั้งกระชากผมจากข้างสนามฟุตบอลตรงนี้นะครับ
ที่กระชากแล้วก็ดึงมานะดึงไปจนถึงจุดที่เป็นลานจอดรถนะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นแกคิดอะไรยังไงอยู่นะเสียแพร่เนี่ย นั่นน่ะสิคะ
ทั้งที่เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนเยอะยังกล้าทำค่ะ
เนี่ยคนขี่จักรยานยนต์ผ่านเดินผ่าน มาตรงนี้ก็ไม่ใช่มุมอับมุมมืดนะ ไม่สนใจใครเลย
ไม่ใช่รับตาคนอะไรเลยนะฮะมาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช้ปืนบีบีกันทุบใบหน้ากับศีรษะน้องเอเนี่ยนับรวมจากคลิปแล้วทั้งหมดเนี่ย
แปดครั้ง นะ เตะหน้าไปครั้งหนึ่งเตะศีรษะอีกครั้งหนึ่งนะ ค่ะ
น้องก้มกราบยังกระทืบอีกอะนะกระทืบศีรษะไปสอง
เตะเสยใบหน้าอีกสองนะไม่รวมบังคับให้ก้มกราบ
น้องไม่ได้กราบเองนะ บังคับให้ก้มกราบนะนะครับบังคับค่ะ
อีกหนึ่งครั้งผู้ชายคนนี้นะครับ เสียแพร่หรือว่าในแพร่เนี่ย
ชื่อจริงคือนายธเนธเปล่งขำอายุสี่สิบสองปีนะครับ
ตามข่าวที่ชาวบ้านบอกเนี่ยเขาเป็นในทุนเงินกู้นอกระบบนะ
น้องเอก็บอกนะครับส่วนผู้หญิงที่มาด้วยเนี่ย
เป็นหญิงสาวคนสนิทมาตามทวงหนี้นะ
มาตามทวงหนี้นางสาวเอผู้บาดเจ็บบอกว่าเอเนี่ย
กู้ยืมเงินไปทั้งหมดประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาท

ผ่อนชำระใช้ไม่ได้ตามที่กำหนดเอาไว้
ก็เลยตามมาทวงแล้วก็ทวงด้วยการทำร้ายร่างกาย
คือม่วงเลย โอ้โหนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองธันวาคมนะครับ
อืมคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นหนี้กันจริงไม่มีเงินชดใช้หนี้จริง
มาทวงหนี้แบบนี้ไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วนะคะ
เรื่องของการทวงหนี้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
หนักไปใหญ่มาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

ได้ไปคุยกับนางเสาเอนามสมมุติคนเจ็บที่อายุเพิ่งสิบเก้าเองนะคะ
เขาก็ไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นไปตรวจร่างกายตามที่หมอนัดไปรอบสอง
แล้วก็นำผลตรวจไปประกอบสำนวนในการฟ้องนะคะ
สภาพยังตาบวมปูดอยู่เลยรอยฟกช้ำตามตัวยังโอ้ โหเห็น ชัดๆนะคะคุณผู้ชมดูสิคะ ตรง ตานี่คือหนักครับ
ให้เห็นเท่าที่เท่าที่พอให้ดูได้นะดูตาฝั่งนี้นะคะม่วงแบบนี้
น้องเอบอกว่ารู้จักกับนายธเนธเปล่งขำหรือแพร่
อายุสี่สิบสองปีที่เขาเรียกกันว่าเสียแพร่เนี่ยค่ะครับ
โอ้โหดูตาเนอะ ใช่ค่ะแล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อย

กู้เงินจากเสียแพร่สองครั้งครั้งละหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่าใช้คืนไปแล้วทั้งสองครั้งค่ะ
ครั้งที่สามช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ขอกู้เงินเพิ่มอีกสี่หมื่นบาทครับผ่อนชำระรายเดือนนะคะ
ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาท ถัดมาเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ขอกู้เงินเพิ่มอีกแปดหมื่นบาท ก็ผ่อนชำระรายเดือนค่ะ
แต่ผ่อนส่งถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้ช่วงนี้ขายของไม่ได้
โควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วยก็เลยเริ่มผ่อนไม่ครบ
ตามจำนวนที่ตกลงครับต้นเดือนธันวาคมปีนี้ต้นเดือนนี้
เอาเงินไปจ่ายหนี้ให้เสียแพร่ห้าพันบาท
แล้วก็บอกเสียแพร่แล้วว่าเดี๋ยวจ่ายให้อีกรอบนึงปลายเดือนนี้นะ
หมื่นนึงนะแต่เสียแพร่โทรศัพท์มาทวงหนี้ ครับ
แล้วก็ให้ผ่อนจ่ายเก้าหมื่นบาทต่อเดือน เก้าหมื่นบาทต่อเดือน
หมื่นบาทต่อเดือนจะเรียกเก็บทุกทุกสิบวัน
ครั้งละสามหมื่นบาท โอ้โหเยอะนะคะ โอ้โห

วันเกิดเหตุค่ะเสียแพร่เจ้าของเงินกู้
พร้อมกับหญิงสาวคนสนิท ไปหาที่สนามฟุตบอลย่าเทียม
ครับ เธอเล่าให้ฟังว่าไปถึงดึงแขนเธอเลยค่ะ
แขนออกมาจากที่สนามกระชากผมแล้วลากไปตามทางเดิน
อย่างที่ให้คุณผู้ชมดูคลิปไปแล้วเสียแพร่หยิบปืนออกมาขู่
เอาปืนจ่อหัวเลยนะคะครับแล้วพูดว่าจะยิงให้ตายดีไหมเนี่ย
โอ้โห วันนี้ไม่ได้มาเอาเงินมาเอาชีวิต
หยาบนะพูดหยาบกว่าที่ดิฉันพูดแล้วก็พูดอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ย พอพูดจบเอาด้ามปืนทุบหน้าทุบหัวเธอเลยนะคะ
แล้วก็ลากไปกระทืบที่ลานจอดรถบังคับให้เธอกราบเท้า
บอกว่าคนที่เห็นเหตุการณ์ไม่มีใครกล้าช่วยค่ะเพราะคิดว่าปืนจริงกันหมดไงคะ
ครับตรวจสอบแล้วเป็นบีบีกันแต่คนเขาไม่รู้หรอกเห็นว่ามีปืนอะ
แต่เขาก็ขู่อะใช่ไหม ขู่ว่าจะยิงจะเอาชีวิตน่ะใช่ไหม ไม่มีใครกล้าช่วย
คือคนก็กลัวจะโดนลูกหลงจนสุดท้ายโชคดีที่ตำรวจเขาไปเล่นฟุตบอลพอดีไงครับ
แล้วเขาไปเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็ช่วยนะคะ
คือเขาเข้าไปหาที่บ้านก่อน แล้วก็ รับโทรศัพท์แม่แทนแม่
แล้วก็บอกว่าถ้าเนี่ยสิ้นเดือนหนูไม่จ่ายเขาจะทำร้ายร่างกายแม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เลยตามมาที่ทำงานได้ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
พอมาถึงที่ทำงานเขาก็พาผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาด้วยแล้วเขาก็ลากหัวไปเลยไม่ได้พูดอะไร
ตอนลากไปแกก็บอกว่าวันนี้กูไม่ได้มาเอาเงินกูจะมาเอาชีวิต
แล้วก็ตีซ้อมจนเป็นแบบนั้นนะคะรู้จัก
ผ่านทางเฟซบุ๊คแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ผู้หญิงคนหนึ่งก็โกงเงินคนนั้นไปแล้ว
ก็นี่ไปเหมือนกัน ก็หายไปเลยค่ะ แล้วก็ได้ติดต่อกันโดยตรง กลัวไหมครับตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ยังไงบ้าง กลัวค่ะ เป็นห่วงแค่ทางบ้าน
แต่ตัวเองก็แบบก็พอรับได้แค่จิตใจแย่แต่ว่าก็เป็นห่วงแม่มากกว่า
นี่ฮะ นี่ค่ะเป็นห่วงแม่ที่บ้านค่ะเพราะไม่รู้ เสียแพรจะ ทำอะไรอีกหรือเปล่าตรง ตานี่ หนักสุดเลย
ไปขู่แม่มาก่อนแล้วนะก่อนจะมาทำร้ายเธอ
เธอก็เลยบอกว่าคือเสียแพร่เนี่ยนะคะคิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบเลยนะคะเวลาไปกู้เงิน
แต่ละเดือนจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเฉลี่ยเดือนละสองหมื่นบาท
จนถึงตอนนี้เธอบอกจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าดอกเบี้ยจ่ายไปเท่าไหร่
เงินต้นเหลือเท่าไหร่คือจ่ายไปเรื่อยอะรายเดือนอะ
มันก็เหมือนกับทุกกรณีที่เกิดขึ้นคือก็เข้าใจแล้วครับว่า
เวลาที่คนเรามันเข้าตาจนมันมืดแปดด้านไปหมดเนี่ยคือมันหากู้หาหยิบยืมจากใครไม่ได้
เอาดอกแพงเท่าไหร่ยังไง ก็ต้องเอาไว้ ก่อนนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเจ้าหนี้ของเขาเนี่ยก็ ยอม
ที่เขามากู้นอกระบบกับคุณเนี่ยคุณจะขูดดอกเขาขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าเขาไม่มีเงินให้คุณเนี่ยหรือว่าใช้จนทบต้นทบดอกยังไงแล้ว คุณจะมาทำร้ายกับเขาแบบนี้ไม่ได้ ค่ะ
คุณเป็นเจ้าหนี้ไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขาใช่ไหมฮะคุณจะไปทำร้ายเขาแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่เกิดเขาตายขึ้นมาเนี่ยรับผิดชอบไหวเหรอ ท่านผู้ชมครับ เราไปหาคุณแม่ของน้องเอนะฮะ
คุณแม่เนี่ยอายุสี่สิบนะครับแม่ของผู้เสียหายนะครับ แม่เนี่ยบอกว่าส่วนตัวก็ไม่รู้จักเสียแพร่หรอกนะ
เคยคุยกันสองครั้ง ตอนที่มาเจรจานะเกี่ยวกับเรื่องหนี้ของลูกสาวก็บอกขอเวลาให้ลูกสาวทำงานหน่อยละกันนะจะได้เก็บเงินผ่อนชำระหนี้ให้
แต่เงื่อนไขที่เสียแพร่ให้ลูกจ่ายเงินเนี่ยแม่บอกมันโหดเหลือเกินนะสิบวันหนึ่งมาเก็บครั้งหนึ่งครั้งละสามหมื่นบาท
ข่าวออกไปนะจะด้วยทางสังคมออนไลน์คอมเมนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่าโอ้มันมีมากกว่าเรื่องหนี้สินหรือเปล่า มันมีชู้สาวอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า แม่ยืนยันว่าไม่จริงนะฮะลูกสาวไม่ได้มีอะไรกับเสี่ยแพรฉันชู้สาวเลยนะครับตามที่มีการวิจารณ์กันในสังคมออนไลน์ คือผ่อน
เขาอยู่ แต่ทำไม คุณถึงได้ไปทำกระทำกับเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ๆ แบบนี้ ทำได้ยังไง แล้วคุณไปพูดได้ไงว่าเป็นชู้ลูกฉันเป็นชู้สาวกับคุณ
มันก็ไม่สมควรอะหนูไม่ยอมคือจะเอาเรื่องเขาได้ว่า
หนึ่งหนูห่วงแม่ที่บ้านที่เขาแก่แล้วห่วงความปลอดภัย
เพราะเขาเข้าไปถึงในบ้านก่อนที่เขาจะไปตามหาน้องมายที่สนามบอล
แล้วก็เลยโดนกระทำแบบนี้เพราะแม่ไม่ดูคลิปแม่ไม่กล้า
แม่รับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้ที่ว่าลูกเกิดเป็นสี่
รับไม่ได้ที่เห็นแล้วแม่เห็นแค่รูปตอนเขาตาบวม
เย็นไม่ได้หรอกไม่
เป็นแม่เห็นลูกเป็นอย่างนี้มันรับได้ไหม คือผ่อนจ่ายเขา
แม่ของนางสาวเอบอกกับเราว่า
ยืนยันว่ายังไงก็จะจ่ายคืนเงินกู้ทั้งหมดให้กับลูกสาวนะฮะ ค่ะ
ไม่เคยคิดจะหลบหนีไม่เคยจะโกงเงินเสียแพร่เลยนะฮะ
แต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ไม่ไหวแล้วนะครับ
คือไอ้เงินกู้เนี่ยเดี๋ยวคืนให้นะครับ
แต่เรื่องที่ทำร้ายลูกสาวก็ต้องเอาเรื่องกับเสียแพร่ให้ถึงที่สุดเหมือนกัน

ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะฮะ แล้วก็เสร็จกันเมื่อหกโมงเย็นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เขาขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามคลิปภาพนี้เลยค่ะ
ได้ไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์พอดีขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะชื่อว่าเจน
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุมีการจัดกิจกรรม
เก่าของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย
คนอยู่ในสนามฟุตบอลสี่ร้อยกว่าคน

พี่อาสาวก็ไปขายของที่ข้างสนาม
มีคนไปขายของเยอะมาก
บ่ายสองเสียแพร่เดินเข้ามากับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็ดึงตัวนางสาวเอคนเจ็บอะค่ะ

ดึงไปจากบูธขายของเลยนะครับ

ขอทำงานให้เสร็จก่อนเสียแพร่ไม่ยอม
ดึงลากจิกผมแบบตามในคลิปเลยอะค่ะ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเพราะว่า
หนึ่งแหละเขามีอาวุธปืนด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปกล้าเข้าไปยุ่งอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีพี่คนนึงที่มาเป็นเพื่อน
แต่ก็เชื่ออะไรไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
เห็นเขาใช้สรรปืนนะคะทุบที่หน้าน้อง
ก็เลยแบบโอ้โหรุนแรงขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องทะเลาะกันเล่นทีนี้
ไม่คิดว่าเขาจะเป็นเรื่อง เงินนอกระบบด้วยอย่างนี้ค่ะ

แต่ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีข่าวว่า
ตำรวจที่มาดำเนินคดีแจ้งข้อหากันกับเสียแพร่ที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
ก็ปรับไปพันหนึ่งเรื่องของการข่มขู่อะไรพวกนี้นะครับ

เพราะว่าต้องรอผลการตรวจจากแพทย์อะไรแบบนี้
คนก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรว่า
ทำไมข้อหาทำไมไม่แจ้งอะไรแบบไหนยังไง
ชัดเจนขนาดนี้แล้วยังไม่แจ้งอีกเลยทำร้ายร่างกาย
ล่าสุดวันนี้เราถามทางตำรวจแล้วนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจภูมิกับการสพเมืองขอนแก่น
ท่านชี้แจงแล้วให้ข้อมูลกับทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้แบบนี้ครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็นำตัวเสียแพร่เนี่ยมาสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะ
เอาเรื่องปืนก่อนปืนเนี่ยตรวจสอบแล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนบีบีกันนะฮะ
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่าไม่เข้าข่ายความผิด

พนักงานสอบสวนในวันนั้นนะครับก็ดำเนินคดีสองข้อหาหนึ่งก็คือ
ขู่เข็นให้ผู้อื่นเกิดความกลัวก็เสียค่าปรับไป หนึ่งพัน บาทแล้วก็ปล่อยตัวให้กลับบ้านไปนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยก็รู้แหละว่าหญิงสาวเนี่ยเขาเจ็บแต่ต้องรอเรื่องของการตรวจจากแพทย์
ใบรับรองแพทย์แต่พอไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นจริงนะครับ
ก็เลยเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่นไปแล้วนะครับสำหรับเสียแพร่นะครับ
แล้วแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปเรียบร้อยแล้วก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายนี่นะฮะตอนนี้โดนสองข้อหานะครับ
สำหรับเสียแพร่นะครับ เสียเงินกู้นะฮะที่ซ้อมลูกหนี้ก็คือขู่เข็นให้ผู้อื่นเกิดความกลัวข้อหานี้ปรับ หนึ่งพัน บาทนะครับ
อีกข้อหาหนึ่งที่ตำรวจแจ้งไปแล้วคือทำร้ายร่างกายนะครับ แต่ข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลอย่างละเอียดจากผู้เสียหายก่อนนะครับคาดว่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณสี่สิบห้าวัน จากนั้นก็จะมีการตรวจสอบขยายผล
ว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนเรื่องที่เสียแพรนะครับหรือว่านายธเนศเปล่งขำวัยสี่สิบสองปีคนนี้เนี่ยเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบตามที่ถูกกล่าวอ้างจริงหรือไม่นะหรือว่าจะกู้ยืมกันแค่ส่วนตัวหรือแบบเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบเลยนะเดี๋ยวจะตรวจสอบขยายผลต่อเช่นกันตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นยืนยัน ถ้าพบว่ามีการปล่อยกู้ในดอกเบี้ยอัตราที่แพงกว่าที่กฎ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพิ่มเติมเหมือนกัน นี่นะฮะ เราตรวจสอบข้อมูลไปนะครับท่านผู้ชมครับคือผู้หญิงที่มากับเสี่ยแพรเนี่ยนี่ก็ยังตามไม่เจอเหมือนกันไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ส่วน ตัวเสี่ยแพรหรือนายธเนศเปล่งขำวัยสี่สิบสองปีตรวจสอบไปแล้วนะครับพบว่าค่ะ เขาเป็นคนกรุงเทพนะ มีบ้าน
เดี๋ยวคงจะได้ฟังจะได้ถามกันว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันแน่
ใช่ค่ะเรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้าแล้วก็ขยายผลต่อค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมคืออุกอาจจริงคือผู้เสียหายเขาก็ยืนยันว่า
ไม่ใช่ว่าจะเบี้ยวแบบไม่จ่ายไม่ใช้หนี้นะแค่ขอผ่อนผัน
แต่ทำไมต้องมาทำกันขนาดนี้ยืนยันว่าจะดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ ครับ